มาดูเรื่องที่มีผู้หญิงคนนึงค่ะเขาลืมกระเป๋าเอาไว้ ในห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันที่นครราชศรีมา ครับ อืม
แล้วเขาบอกว่าในกระเป๋าเขาเนี่ยมีทั้งเงินสดมีทั้งทรัพย์สินรวมแล้วเกือบสองล้านบาท
เขาก็ไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่ปั๊มน้ำมันเห็นว่ามีผู้หญิงคนนึงใส่เสื้อสีชมพู
เดินออกมาจากห้องน้ำเดี๋ยวลองดูที่วงกลมสีแดงนะคะเดินออกมาจากห้องน้ำแล้วก็ถือกระเป๋าของเขา ออกมาด้วย
แล้วผู้หญิงคนที่เดินออกมาที่ใส่เสื้อสีชมพูนี่นะเอากระเป๋าไปให้กับผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้า อืม
แล้วผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้าเขาก็เดินแยกไป เนี่ย แต่ จนถึงบัดเนี้ยเจ้าของตัวจริงเขายังไม่ได้คืนเลย ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าจริงแล้วถ้าเป็นพลเมืองดีจริงๆในกระเป๋าเขาเนี่ยมีเอกสารที่สามารถส่งทุกอย่างกลับคืนมาได้เพราะมันมีที่อยู่
แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้คืนเหตุการณ์นี้ตั้งแต่สิบเอ็ดพฤศจิกายนแล้วเนี่ยค่ะ
ทีนี้เขาก็เลยขอภาพจากกล้องวงจรปิดที่ปั๊มน้ำมัน เขาก็เลยโพสต์ภาพนี้ในโลกโซเชียลว่าช่วยกันตามหาให้หน่อย
อยากจะได้ทรัพย์สินของเขาคืนเพราะเขาก็หามาด้วยน้ำพักน้ำแรง
เจ้าของกระเป๋าก็คือนางสาวออนอุมาพาสกุลนะคะเนี่ยเขาก็เลยโพสต์เอาไว้
เขายืนยันว่าในกระเป๋ามีทรัพย์สินเกือบสองล้านบาทจริงมีเงินสดสองแสน
แหวนเพชรสามวงกำไลเพชรราคา สองแสนเจ็ดหมื่น บาททองรูปพรรณสามบาทพระเลี่ยมทองอีกห้าองค์โทรศัพท์มือถือด้วย
รวมแล้วเนี่ยสองล้านกว่าบาทวางเอาไว้ในห้องน้ำแล้วเธอลืมไปเลยออกมาจากห้องน้ำขึ้นรถแล้วขับออกไปแล้วด้วยอะ
ขับย้อนกลับมาอีกทีเข้าไปดูอ้าวกระเป๋าไม่อยู่แล้วแล้วก็ไปดูกล้องวงจรปิดก็เห็นแบบนี้ค่ะ
เรื่องนี้พันตำรวจเอกราชศักดิ์ ยันอุบลผู้กำกับการสภ.กลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาก็ได้เรียกเจ้าของแผงขายผลไม้นายอัมพรเฉกแสงทองอายุห้าสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นคนที่ได้รับกระเป๋ามาจากชายเสื้อสีฟ้าค่ะ เรียกมาสอบสวนนะคะเขาบอกว่าเขาขายผลไม้อยู่ที่แผงสามใกล้กับห้องน้ำ ครับ
ตอนนั้นส่วนใหญ่ร้านปิดกันหมด แต่เขายังเปิดอยู่ช่วงเวลาประมาณเกือบเกือบสามทุ่มผู้ชายเสื้อฟ้าที่อยู่ในคลิปคือนายสนองฟื้นชมพูหรือนายแดง
เขาเป็นญาติกับเจ้าของปั๊ม ขับรถตู้เป็นรถตู้เหมารับส่งผู้โดยสารจากกรุงเทพไปขอนแก่น
เขาเอากระเป๋าสะพายสีแดงที่แจ้งว่าผู้โดยสารที่นั่งรถมาด้วยเห็นอยู่ในห้องน้ำแล้วก็เอามาฝากไว้
แล้วก็บอกว่าเผื่อเจ้าของรู้ตัวจะย้อนกลับมารับคืน
ตอนนั้นเห็นว่ากระเป๋าเปิดอยู่ ก็ถามไปว่ามีทรัพย์สินอะไรบ้าง
แต่นายแดงบอกว่าไม่ได้เปิดดู
เขาก็เอาถุงพลาสติกสำหรับใส่ผลไม้มาใส่กระเป๋าเอาไว้แล้วก็มัดปากถุงวางเอาไว้
ไปชั่วโมงนึงมีผู้ชายอีกคน
คนนี้เป็นผู้ชายผมเกลียนใส่เสื้อสีเทามาถามหากระเป๋า
แล้วก็อ้างว่าเป็นกระเป๋าของแฟนครับ
คุณพี่ที่ขายผลไม้ก็เลยเอาให้เอากระเป๋าให้ไปเลยไม่ได้เอกใจอะไร
เพราะเห็นมีคนมาถามหาเนี่ยก็เลยเป็นทอดกันแบบนี้ค่ะ
ผู้โดยสารเขาเก็บกระเป๋าได้ ก็ว่าอย่างนี้ฝากพี่บอลไว้ด้วยเดี๋ยวเผื่อเขามาถามหาซิปมันรูดหมดครับ

ให้ดูชี้ไปดูที่ผมวางไว้อะ

แฟนผมก็บอกขอผมนะพี่ของแฟนผม
เพราะเหตุการณ์แบบนี้มันมีบ่อยในปั๊มอะ
ดังนั้นเหตุการณ์นี้มันเป็นทอดนะคะ

ผู้หญิงเสื้อสีชมพูหยิบกระเป๋าที่เจ้าของลืมไว้ในห้องน้ำออกมา
เอากระเป๋าให้กับผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้า
ผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้าเอากระเป๋ามาให้กับพ่อค้าขายผลไม้
แล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงใครก็ไม่รู้ใส่เสื้อสีเทา
มาบอกกับพ่อค้าขายผลไม้ว่ากระเป๋านี้ของแฟนเขา
พ่อค้าขายผลไม้ก็เลยให้ไปเขาบอกว่ามันจบแค่นี้
แต่คนที่ได้รับกระเป๋าไปไม่เอาไปคืน
ผู้กำกับการสพกลางดงก็เลยบอกว่า
แล้วก็ไปค้นที่บ้านของนายอำพรคนขายผลไม้ค่ะ

ก็จะต้องเรียกตัวผู้ชายเสื้อฟ้า

แล้วก็ต้องหาคนที่มาเอากระเป๋าจากคุณพี่อำพร
ผู้ชายเสื้อเทาผมสั้นเนี่ยคนนี้เป็นใคร

ผมเกลียนใส่เสื้อเทาใช่ไหมใช่

เป็นของแฟนเขากระเป๋าของแฟน

แล้วเขารู้ได้ไงว่ากระเป๋าลืมเอาไว้อะไรอย่างนี้
รู้ได้ยังไงว่ามีกระเป๋าที่ถูกลืมอยู่ที่พ่อค้าขายผลไม้เนี่ย ใช่

ก็ต้องไปไล่ไล่เป็นทอดไปเรื่อยนะครับ